พาไปดูเหตุการณ์ที่ชายหาดบางแสนจังหวัดชนบุรีกันหน่อยครับ
ชายหาดนี้เขาก็มีเอาไว้ให้กับนักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำ
แต่มีคนบางกลุ่มเขาเอาคันเบ็ดไปตั้งตั้ง

นักท่องเที่ยวเคยเจอคันเบ็ดเกี่ยวบาดเจ็บมาแล้ว
แต่เขาก็ยังไม่หยุดยังคงทำแบบนี้
แล้วตั้งเป็นทางยาวสองร้อยเมตร

เขาห้ามตกเลยนะครับ เพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
อันนี้ยังมีคนเล่นอยู่เกิดไปเกี่ยวเบ็ดขึ้นมา

ทั้งหาดเลยเป็นสถานที่ตกปลาไปแล้ว

และอีกอย่างก็มีคนเล่นน้ำอยู่

มันอันตรายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
นี่แหละฮะตามที่คนถ่ายคลิปเขาพูดเลย
คนเล่นน้ำก็ยังอยู่ในทะเลเนี่ย ค่ะ

ไปเกี่ยวเด็กเกี่ยวตาทำยังไงล่ะฮะเนี่ยนะ

แล้วก็มีการส่งต่อในไลน์กลุ่มของจังหวัดชนบุรีด้วย

เขตปลอดร่มปลอดเตียง
ชายหาดบางแสนตำบลแสนศุกร์

แต่มีคนเอาคันเบ็ดตกปลาเนี่ย
ตั้งตกปลาเป็นทางยาวกว่าสองร้อยเมตร

ห้ามตกนะบริเวณนี้ห้ามเด็ดขาดเลย

นักท่องเที่ยวที่เข้าไปท่องเที่ยวเล่นน้ำเอง
ไม่กล้าเข้าไปใกล้เหมือนกันนะไม่กล้าเล่นน้ำ

จากคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีนักตกปลาเนี่ย
นำคันเบ็ดเข้าไปปักอยู่ที่ชายหาดเลย

เป็นฐานเอาไว้ปักคันเบ็ด
นะก็ปักคันเบ็ดเรียงรายกันไป
ตามหาดอย่างที่เห็นในคลิปเลยฮะทั้งทั้งที่เห็นว่าคนเล่นน้ำก็จะมีนะ
เด็กเองก็มีรวมทั้งป้ายห้ามตกปลาก็ติดเอาไว้ใกล้กันเลย
แต่เขาก็ไม่เกรงกลัวต่อคำสั่งและคำเตือนของชาวบ้านเลยเนี่ย
ป้ายเนี้ยครับก็มีนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย
เคยมีนักท่องเที่ยวถูกเบ็ดเกี่ยวตามร่างกายบาดเจ็บก็มีมาแล้ว
แต่เขาก็ยังไม่ฟังก็ยังมาอีกครับชาวบ้านเลยขอขอพูดดังดังเลย
ฝากไปถึงนายนโรงชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์
แก้ปัญหาให้หน่อยเพราะเกรงว่าจะทำให้เสียเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวของชายหาดบางแสน
แล้วจะมีคนเนี่ยได้รับอันตรายนะฮะต่อมาเทศบาลเมืองแสนศุกร์ก็ส่งเทศกิจเข้าไปเลยครับ
ไปตรวจสอบเมื่อวานนะไม่พบกลุ่มคนที่ไปลักลอบตกปลาแล้วนะฮะ
แล้วก็จะมีการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบต่อไปป้องกันการลักลอบไปตกปลาที่ชายหาดบางแสนอีกนะครับ